ผมก็มองตามคุณเลมอนไปสิ่งที่ผมถ้าผมตาไม่ฝาดหรือ
ผมไม่มโน ผมเห็นเป็นเงาซ้อนอยู่ เงาซ้อนกับ
ที่คุณเรมอนอยู่ข้างหลังเหมือนดันหลังขึ้นไปแล้วเป็นบางเหมือนผู้หญิงที่มีสบาย

คือสารพระภูมิเราอยู่เรื่อยก็มีตุ๊กตานางลำมีช้างมีม้ามีอะไร
เขาก็เอาลงมาวางไว้บนโต๊ะขาวแล้วปูผ้าขาวแล้วก็ทำความสะอาดก็เช็ดเช็ด

เดมอนเขาก็มาถึงอันนี้อะไรอะ นี่อะไรอะ นี่อะไรอะ อืม อืม
แล้วเขาก็ไปเห็นไอ้ตุ๊กตานางรำสีเขียวเขานี่อะไรอะ
เขาก็เอ๊ะหล่น หักครึ่ง เอวหัก แขนหักสองข้าง

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ็ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ซึ่งแน่นอนครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมกันครับ
แต่ก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหารายการในค่ำคืนวันนี้

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มีเรื่องหลอนอยากเก็บไว้คนเดียว
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในธีมของ

อีกหนึ่งนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เขาคนนี้มีวิธีการเล่า
มีลีลาการเล่าที่ไม่แพ้ใครครับ
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม

และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

ในเดือนมกราคมนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

มีกระแสกับเรื่องที่พี่เขาเล่า
เพราะวันนั้นพี่เขาเล่าด้วยความตื่นเต้น
มีเอฟเฟคเสียงต่าง
เขาคนนี้ไม่ใช่ใครครับ

เป็นเกียรติมากครับพี่ที่วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุ
ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียงโทรศัพท์

พี่แพทย์เรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้
ต่างชาติให้การยอมรับ
เรื่องของผีนางรำของไทยเป็นอย่างมาก

วันนี้พี่แพทย์มาพร้อมกับเรื่องของแค้นนางรำ

คืออย่างนี้ถามว่าเป็นประสบการณ์ของผมแหละ
ครับแต่ผมเข้าไปเกี่ยวข้องไปเห็นไปรับรู้ด้วย
แต่ถามว่าตรงกับตัวผมไหมมันไม่

โดยจะแบ่งเป็นจันทร์ พุธ ศุกร์เสาร์

ศุกร์เสาร์เนี่ยมันจะเป็นที่ที่แบบผมตีประมาณสักว่าอยู่แถวเพลินจิต

อีกสองที่เนี่ยผมจะเข้าจันทร์กับพุธ

เหมือนผมมาเจอคุณแจ๊คเราก็แบบว่าเฮฮาได้นะฮะแต่ว่า

ผมพูดว่าเขาจะมีหุ้นส่วนกันอยู่สี่คน อืม

การตัดสินใจจะอยู่ในของพี่ใหญ่คนนี้
วันแรกที่ผมไปทำงานผมไม่เจอคนนี้นะ

ทุกที่ที่ผมทำเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด

ศาสนาคนละศาสนากับเรา

เขาให้ผมทำงานในลักษณะเป็นห้องประชุมยาว

คุณออกแบบเสร็จเมื่อไหร่กลับบ้านได้เลย

ต้องการห้าคุณเสร็จห้าคุณจบ

คนในที่ทำงานมันเหมือนกับว่าคนแบกทุกข์ไว้อะ
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นอมพงำอะไรสักอย่าง

จะเจอแค่สามคนนี้ที่เข้ามาคุยเรื่องงาน
เพราะว่าเราเสร็จงานปั๊บเนี่ยสามคนนี้เขาจะไปดูว่า
โอเคไหมถ้าโอเคแล้วเขาจะส่งให้เลขามาดู
เพราะผมเขียนอธิบายการทำงานเป็นภาษาไทย
เขาจะต้องเป็นคนที่เอาไปสื่อสารกับโรงโรงเย็บอีกทีหนึ่งนะฮะ

ก็เหมือนเดิมผมรู้สึกมันมาขู่
ห้องทำงานของผมตรงนี้เป็นห้องกระจกทั้งหมด
แล้วข้างหน้าก็จะเป็นห้องกระจกก็เป็นที่ว่างที่เรามองเห็น

ห้องทำงานของพวกบอสสามคนที่สามสี่คนเขานั่งอยู่ด้วยกัน
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพวกบัญชี พวกรับแฟกซ์
แล้วจะมีกั้นส่วนหนึ่งเป็นห้องครัวเข้าไปข้างใน
ครับ จนค่ำจนถึงเที่ยง

แต่ส่วนบอสกับพนักงานบางส่วนเขากินข้างในด้วยกันได้ครับ

เอาว่าเป็นดาราได้เลย แต่

โซมคือหน้าเหมือนคนอดหลับอดนอนมาเป็นเดือน มายืนมองผมตาลอยๆแล้วก็เดินเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มานั่ง
ผู้ชายตัวสูงสูง หน้าโทรมตาลอยยืนอยู่ข้างหน้ากระจกพี่นะ
กระจก พอสักพักเนี่ยเขาเปิดกระจกเข้ามาเปิดประตูกระจกเข้ามาเขาก็เดินเข้ามานั่งข้างๆผม

มันต้องมีถามว่าเรานับถือสัตว์แล้วผมก็บอกผมนับถือศาสนาพุทธ
เขาก็มองหน้าผมไปสักพักผมถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
คือความต่างของศาสนาเขากับเราเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ
สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าอยู่เชื่อเรื่องวิญญาณผีหรือปีศาจไหม

เจ้านายมาถามแบบนี้นี่ประเด็นมาแล้วนะ
มันมีประเด็น ปัญหาถ้าเป็นคนไทยด้วยกันมันไม่มีปัญหา ครับ
ปัญหาตอนนั้นผมคิดว่าแบบห้าสิบห้าสิบถามวัดใจเราหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
ผมก็เลยบอกว่าคือพูดกลางที่สุด
ด้วยหลักของศาสนาเราเราเชื่อว่าเรามีสิ่งนี้อยู่

เพราะว่า ถ้าอยู่ฟังอยู่จะเชื่อไอไหม
ผมก็ก็ก็ก็ลองเล่าดูสิอยากฟังเหมือนกัน ครับ
ว่ามาเลยผมผมไม่มีปัญหาเรื่องฟัง
เขาบอกทุกคืน จะมีผู้หญิงเขาใช้คำนี้นะ dancing around my
อุ้ย ต่างชาตินะ ครับคราวนี้ผมก็เลยอึ้งเลยผมก็เลยอ้าวแล้ว เขาแต่งตัวยังไง เขาบอกเขามีผ้ายาวๆสีเขียว แล้วก็มีอะไรที่อยู่บนหัวอย่างเงี้ย ผมก็ถามว่าแล้วเขาทำอะไรอยู่ อ่า อืม อืม
มากระทืบเท้าแล้วก็ชี้หน้าด่าฉัน ผมถามว่าเขาด่าแล้วบอกฉันฟังไม่ออก อืม

ผมก็ถามว่าแล้วมันนานเท่าไหร่แล้ว

นั่นคือที่มาของสภาพของเขา

เริ่มจากเดินรอบเตียงขึ้นมาเหยียบอกมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
กำลังคุยอยู่ปั๊บพอดีทางน้อง
น้องและทีมงานเขาเดินออกมาพอดี

กวนเขาทำไมพี่ขึ้นไปนอนเถอะ

ผมบอกไม่เป็นไรผมเสร็จแล้วงานเสร็จแล้ว
คุยนู่นคุยนี่คุยนั่นก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนที่เป็นไม่ใช่น้องคุณเดมอน

เปิดประตูไปมันจะเป็นเหมือนบันไดขึ้นไปห้อง

ผมก็มองตามคุณเลมอนไปสิ่งที่

แล้วเป็นบางเหมือนผู้หญิงที่มีสบาย

ก็นั่งมองจนคุณเดมอนขึ้นไป

โทษทีนะช่วงนี้พี่ชายฉันเครียด

คุณยิดถามหน่อยสิ คุณเดมอนเป็นอะไร อืม คุณยิดจะได้แบบ

คุณสมบัติพูดอะไรให้ผมฟังบางอย่าง
แต่ผมอยากฟังว่าเกิดอะไรขึ้น

เข้าไปในห้องหมดแล้วเขาก็เลยบอกว่า
พี่เห็นสารพระภูมิที่อยู่ตรงนู้นไหม

เพราะว่าทางนี้เขาไม่ให้จุดทูบ

แต่ที่เนี่ยเวลาเอ่อ

แล้วถึงจะส่งไปที่ชิปปิ้ง ครับ ซึ่งจะมี
แพ็คที่อยู่ข้างนอกเขาก็จะมาแพ็คอยู่ที่นี่

เขาเห็นคนใส่ชุดขาว

ทำยืนกอดอกดูจากบนชั้นสองอย่างนี้

สักครั้งมีไหมที่มึงจะมาถวายของให้กู

กูเอาให้หนักหมดทุกคนเลย คราวนี้

ถ้าไม่งั้นทีมนี้ออกหมดก็คือไม่มีใครทำให้แล้วนะ

แต่เข้าใจนะฮะวิธีคิด

พอเขาหาวันได้

คือสารพระภูมิเรารู้เลยว่ามีตุ๊กตานางลำ
มีช้างมีม้ามีอะไรเขาก็เอาลงมาวางไว้
โต๊ะขาวแล้วปูผ้าขาวแล้วก็ทำความสะอาดก็เช็ด

อะไรอะอืมนี่อะไรอะแล้วเขาก็เห็น

นี่อะไรอะเขาก็เอ๊ะหล่น
หักครึ่ง เอวหัก
แขนหักสองข้าง อืม

มันตกใจคือตกใจคือไม่ได้ตกใจด้วยความว่า
ศรัทธาแต่ตกใจว่าทำของเสียหาย

เอาเงินไป ลูกน้องก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ครับ

ตุ๊กตาเนี่ยไปทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้าน

เดมอนเริ่มนอนแหกปาก ว่ามีคนมาทำร้าย คือเราเล่า
ได้แค่นี้เขาก็บอกพี่พี่แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเลยผมว่าโอเค พอจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้ว ครับ

เดมอนเดินลงมาเปิดประตูเข้ามาแล้วนะ

เขาบอกเขาว่าอย่างทุกครั้งที่เขาพยายามนอนเขาทำไม่ได้
ผมก็บอกว่าช่วยไงอะ ผมจะช่วยแบบไหนอะ อืม
สมมุติว่าผมเอาพระมาให้ใส่ บ้านคุณแตกแน่

หรือผมบอกเอาอย่างนี้ได้ไหม

เขาบอกว่าแม้แต่กลางวัน ก็เอาไม่อยู่

เขาบอกเขาต้องกินยานอนหลับเป็นกำเขายังไม่หลับ
แต่ครั้งนี้คือโซมโซมจนแบบ
มันโบ๋แล้วฮะเพราะว่าเหมือนว่า
เหมือนคนจะหลุดโลกแล้วประมาณนั้น
ผมก็บอกว่า ขอขอคิดดูก่อนนะ
เพราะสิ่งที่ผมทำมันอาจจะขัดต่อศาสนาของคุณ
แต่สิ่งที่ทั้งเพื่อนคุณและน้องคุณเชื่อ

ความที่ไม่ได้นอนมาเลยเป็นผมว่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งตั้งแต่
ผมเริ่มกลับมาที่มาทำที่นี่ก็สองอาทิตย์บวกกับอีกสองอาทิตย์ก่อนก็

ผมบอกเอาอย่างนี้ด้วยกันเดมอนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน

ยังไม่เท่าไหร่ทางนู้นกลับมาก็ไม่เห็นพี่

คือมันเครียดด้วยเหตุผลอะไรงานออกทุกวัน
มีการส่งชิปปิ้งมีทุกวัน
วันจะเครียดเรื่อง

ขอคิดดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน

แต่ผมกลับมาทำงานที่บริษัทที่ว่าวันจันทร์

วันพุธผมจะได้ไปทำงาน

ไปก่อนไม่ไม่ไปนั่งทำที่นู่นคือแค่ไปเก็บ
มาหาผมบอกว่า วันนี้เข้ามาหน่อยได้ไหม ผมถามว่า
มีอะไรเขาบอกว่าเมื่อวานที่ออกแบบไว้อะ ตัวเจ้าของ

เข้ามาได้ไหมผมก็ไม่มีปัญหาเพราะ

กี่โมงก็บอกว่าเขาจะมาประมาณบ่ายสาม

ไม่ต้องรอเพราะไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
ทำถึงสักประมาณ

ผมก็เดินออกจากออฟฟิศเริ่มหิวข้าวฮะก็
ร้านไอ้พวกที่เป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งเขาปิดหมดแล้ว

เขาเรียกว่าตรงติดถนนในในกลางซอยมันจะมีร้านที่
ที่ว่ามีบ้านแล้วก็มีสวนให้คนนั่งกินอย่างนี้

เห็นรถพุ่งออกมา
ซึ่งจำได้เป็นรถของที่ของของบริษัทนี้
แต่มองไม่เห็นเพราะสมัยนั้นยุคนั้นเขาจะติดฟิล์มดำหมดแต่ แทบมองไม่เห็นอะไรข้างในเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเป็นน้องเดมอนขับรถอยู่แล้วก็เลี้ยวออกไปแล้วก็มีรถ ของเลขาเลี้ยวตาม

ออกตัวแบบเร็วเหมือนกระชากรถออกได้ก็ไปเลยครับ

พี่รอได้ไหมเพราะวันสี่สิบกว่านาที
หรืออาจจะกว่านั้นก็ไม่เป็นไร

รับไหมคะบอกเออมาตั้งก็ได้

ผมเข้าใจว่าผมอยู่ที่ร้านประมาณทุ่มหนึ่ง
รถที่ออกไปน่ะอยู่สักประมาณก่อนก่อนหกโมงนิดหน่อย
อาหารที่มาเสิร์ฟเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ทุ่มสี่สิบห้าเกือบสองทุ่ม
พอมาเสิร์ฟปั๊บผมนั่งทานกำลังจะก้มทาน
เป็นเดมอนวิ่งมาจากไหนมันมานั่งอยู่ข้าง
นะ you you ต้องช่วย I แล้ว I ไม่ไหวแล้วนะ
แล้วเขาพูดว่าอย่าให้พวกเขาเอาฉันไป

ผมเราเดี๋ยวเดี๋ยว เด็ม ใช้คำว่าอะไรนะฮะ
นั่นหมายถึงว่าต้องต้องต้องต้องไม่ใช่หนึ่งคน

ผมถามเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น
เด็มนี่กี่คน สาม อืม สาม
เขาบอกมีคนหนึ่งเป็นชุดเขียวที่เขาเห็นประจำ

อีกคนใส่ชุดขาวเป็นผู้ชาย

เขาบอกคนที่เป็นชุดเขียวเนี่ย
จิกขึ้นคล่อมเขาแล้วก็จิก
แล้วก็ยกตัวเอาเข่ากระแทกลงที่หน้าอกเขาอย่างนี้
ส่วนคนที่เป็นชุดแดงเอาเท้าเหยียบอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วแล้วชุดขาวเนี่ยเหยียบที่เท้าสองข้างเขาไม่ให้ดิ้น
ผมถามว่าแล้วอยู่ทำไงอะ
บอกไอร้องเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน
ครั้งสุดท้ายที่ไอรวบรวมทุกอย่างเลย
แล้วก็ร้องแล้วก็สะดุดสะบัดหลุดออกมาแล้วไอก็วิ่งลงมา

พอดีมาเห็นยูเนี่ยก็เลยวิ่งเข้ามาหา อืม

เขาพูดอะไรเข้าใจไหมเขาบอกว่า
ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจในทุกคนพูดเหมือนกันหมด
แต่เขาฟังไม่รู้เรื่องจับความไม่ได้

ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ได้ไหมเดมอน

พรุ่งนี้ขอไปดูบนห้อง

สมมุติเป็นคุณแจ็คเดมอนลงมานั่งคุกเข่าแล้วก็
ช่วยไอนะช่วยผมว่าเจมอนลุกเถอะ
คือทุกวันนี้ก็โดนข้อหาเป็นเกย์เยอะอยู่แล้ว
คุยกันอยากจะเป็นแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้ว

สักพักเดียวก็ลุกแล้วก็วิ่งหายข้ามถนนไป

น้องใส่กล่องกลับบ้าน

เหมือนกลัวกลัวแหยงอะไรอย่างนี้เหรอพี่อืม

แล้วก็มองผมอยู่อย่างเงี้ย อืม

พนักงานเสิร์ฟสามคน

แล้วก็มองพี่แพทย์ด้วยสายตา
เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง

แต่ผมก็บอกโอเคเรา

กลับบ้านผมผมเคลียร์งานที่ว่า

เขากล่าวว่ายังไงพรุ่งนี้คงได้ทำงานน้อยแล้ว

เก้าโมงครึ่งผมกะว่าไปถึงสักประมาณไม่เกินแปดโมงครึ่ง
รุ่งเช้าตื่นมาเนี่ยผมเดินเข้าไปที่ห้องพระ
พยายามจะมองทุกอย่างในห้องพระ

เป็นของที่ตามมาจากนอกบ้านแล้วมาเล่นงานเนี่ย

แล้วคุณจะไปไล่เจ้าบ้านออกจากออกจากบ้านยังไง

ผมไปถึงที่ทำงานเนี่ยประมาณ

คือออฟฟิศเขาจะอยู่
ประมาณหลังที่หกถ้านับหกห้องนะ

รถที่เป็นของทางทีมของคุณเดมอนออกมาตั้งก่อน

ผมก็เดินไปสักพักเห็นน้องเดมอน

แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะ

หน้าน้องเดมอนคือน้ำคือเราเหมือนคนร้องไห้มาทั้งคืน

นี้จะไปไหนกัน บอกว่าคุณเดมอนตายแล้ว ตายเลยเหรอ ครับ ผมคือ
ผมกำลังจะพูดว่าเมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลย ผมก็ถามว่าตายเมื่อไหร่
อ่า จำเวลานะคุณแจ๊ค อ่า ทุ่มครึ่ง แล้วเมื่อคืนพี่เจอเขาตอน
เกือบสองทุ่ม เฮ้ย หลังจากที่เขา
อืม คุณแจ๊คขอจับมือ คุณแจ๊ครู้สึกยังไง เย็น
แต่มีความอุ่นมีเนื้อมีหนังใช่ผมก็รู้สึกอย่างนั้นตอนที่เขาจับผม
อันนี้ก็เป็นเนื้อหนัง ตอนที่เขาตรงมาจับ ก็เป็นเนื้อหนังปกติ ตอนที่เขาจับตอนที่เขย่า
คือน้องทางทีมน้องคนเดมอนต้องไปที่สถานทูตเป็นเดินเรื่องใบเกี่ยวกับมรณบัตร
ส่วนทางนี้จะไปเรื่องจะไปโรงพยาบาลเพื่อคือโรงพยาบาลกับอยู่ในซอย
แต่หมอเขาบอกว่าสิ้นใจตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว

จะมีน้องที่รับโทรศัพท์แล้วก็เช็คเรื่องแฟลต
กับเด็กที่เป็นเด็กต่างด้าว

ผมก็เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จไว้ที่โต๊ะแล้วกัน

ผมเข้ามาทำอะไรเสร็จปั๊บก็ได้ยินเสียง

ถ้าไปเขาชี้มาไปชวนพี่

ผมก็บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงจะเสร็จงานแล้ว

ห้องคุณมันพอเราเดินเข้าไปปั๊บมันจะเลี้ยวอย่างเงี้ย

หน้าต่างก็จะออกไปทางหน้าหน้าบ้านนะฮะ

ผมก็บอกว่าเปิดม่านหน่อยแล้วกันให้มันสว่าง

ผมใช้วิธีเปิดประตูแล้วก็ยืนพิงประตู
น้องคนนั้นก็กวาดทำความสะอาด
กวาดไปก็กลัวไปบ่นไปอย่างนี้

มันออกมา
นั่นกรี๊ดวิ่งกลับมามาจับหลังเสื้อ

ตุ๊กตานางลำที่หักครึ่ง แขน

ซีดจางอย่างนั้นนะฮะ

ผมครับช่วยเอาผ้าขาวมาให้สองผืน

ผมก็เปิดมาไอ้วันโดดอยู่ร้อง

คุณเดมอนเป็นคนดึงออกมา ผมก็บอกว่าอันนั้นไม่รู้อะผมก็เลยถามไอ้เด็กคนนั้นอะ ทุกวันที่กวาดไปกวาดใต้ใต้ใต้เตียงเขากวาดทุกครั้ง

ปู่แก่ใส่ชุดขาวที่มีประคำ

ผมก็บอกผมขอนะอันเนี้ย กายใหม่ก็มีแล้วตัวใหม่ก็มีแล้วขอแล้วกัน
อะไรที่อยากได้ก็ได้ไปแล้ว อย่ากักอย่าขังเขาไว้ที่นี่เลย
ขอขอแค่นี้จบกันแค่นี้นะเดี๋ยวอันนี้ผมจะไปไว้วัด
ผมก็ห่อเนี่ยใส่กระเป๋า ก็ไปหาวัดไว้นะไป อืม
เหมือนที่เราเห็นไว้ตามต้นโพต้นอะไรอย่างเงี้ย
จน ผมมารู้จริงว่าวันนั้นสักประมาณหกโมงกว่า
ทุกคนได้ยินเสียงคุณเดมอนร้องแบบกรี๊ดลั่นเลยแบบลั่นบ้านเลย
ขอให้คุณคุณแบบพอเข้าไปถึงแล้วสภาพที่เห็นคือคุณจะว่า
ปากเขียวแล้ว ปากเขียวแล้ว ปากเขียว
เหมือนคนโดนบีบคอหรือโดนรัดคอจนแบบปากเขียว
นั่นคือภาพที่พี่แพทย์เห็นว่าทำไมรถรีบออกไป รถรีบออกไป
ผมกลับมาอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วเย็นผมรอจนเย็นร้านเปิดผมก็เลยไปสั่ง
ไอ้น้องยังมาเป็นอย่างนี้อยู่เลย อืมผมถามว่าถามหน่อย เห็นอะไร
เห็นอะไรมันคืออะไรบอกได้ไหม

เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกิน

ตอนแรกพวกหนูเห็นพี่พูดอยู่คนเดียวอะ

หนูเห็นเหมือนเงาสีดำวิ่งข้ามถนนไปทั้งสามคนเลย อ่า

ใช่เห็นเป็นเงาดำข้ามถนนไป
พวกหนูก็เลยบอกว่าพี่พี่เลี้ยงผีเหรออืม
ผมก็บอกว่าเปล่าไม่ได้เลี้ยงไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร ครับ

อาจจะเพราะด้วยความจิตผูกพันนะฮะ
เรื่องนี้มันมาจบตรงที่ว่าสุดท้าย
ต้องไปเอาพรามมาทำพิธีกับศาลนี้ขอขมา
แต่บริษัทนี้คือหลังจากนั้นผมลาออกนะครับ

พอดีผมได้งานใหม่
แต่ก็คุยกันมีอะไรคุยกัน
บริษัทนั้นอยู่ได้แค่สองปีก็ต้องยุบตัว
ทั้งที่แบบเป็นบริษัทที่แบบว่าผมมองว่ารุ่งมาก

ผมว่า power ทั้งที่เนี่ย
กับที่ประเทศของเขาพ่อแม่เขาเนี่ยต้องไม่ไม่เล็กอะ

เท่าที่ฟังน้องชายเขาพูดเขาจะเอาไปทั้งร่าง
เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดเพื่อไปฝังไว้ที่ประเทศเขา อืม
ซึ่งด้วยด้วยเงินที่เขามีมันโอเค
เรื่องนี้มันไม่ได้ปะทะกับคนคนโดยตรง
แต่เท่าที่ผมไปเห็นผมไม่รู้นะว่าใครจะคิดยังไง
กับสิ่งที่เราเห็นกับหนึ่งชีวิตที่สูญเสียไป
ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่ได้ตั้งใจ
อาจจะขี้เล่นด้วยครับด้วยอย่างเงี้ยเรื่องมันประมาณนี้ครับคุณแจ๊ค
คือเท่าที่ฟังดูอันนี้ไม่ใช่เคสแรกนะ

เรื่องของ คนที่ไม่รู้ อย่างเช่นคนต่างชาติ
อย่าลืมว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาไม่มีความรู้
เขาไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธาเกี่ยวกับสารพระภูมิ
เกี่ยวกับตุ๊กตานางรำหรือตุ๊กตุ่นตุ๊กตาใดที่อยู่ในศาล
เขาจะมองว่าพวกนี้คือโมเดล
ต่างชาติบางคนสะสมโมเดลตุ๊กตานางรำ
แล้วก็เอาไปสะสมเรียงไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ
อันนั้นเขามองว่าน่าจะเป็นของสะสมของเล่น
แล้วก็มีหลายเคสที่มีลักษณะแบบที่พี่แพทย์เล่า
คือทำอะไรโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ

แล้วผลสุดท้ายแต่ละคนก็จะมีเรื่องราวตามมา

ผมมองว่าบางทีผีหรือว่าวิญญาณ

คือบางทีมันก็ต้องมีเหตุผลกันบ้าง

ถ้าคนนั้นรู้แล้วใครจะทำ

แต่ด้วยความที่ไม่รู้แล้วไปเอาคืน
ไปใช้ความเอาแต่ใจตัวเอง
อันนี้พูดถึงเรื่องผีรวมเลยนะ

แล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งผมว่า
เรื่องของการมาอยู่ต่างที่ต่างถิ่น

ประเทศนั้นเขามีความเชื่อเรื่องอะไรบ้าง

แน่นอนว่าคนไทยมีความเชื่อเรื่องของการนับถือผี

ญี่ปุ่นเขาจะมีการนับถือนู่นนี่นั่น

ผมว่ามันก็ต้องดูทั้งสองมุม
เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะ บทสรุปเลยนะครับ

เพราะฉะนั้นจะไปที่ไหนก็แล้วแต่

มันมีความเชื่อความศรัทธาอะไรอยู่บ้าง
จะได้ไม่เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น

ที่มาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการ
สถานีผีดุของเรา

ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่าง

มาร่วมรายการกับเรา

เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลา

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณพี่แพทย์ครับ ขอบคุณมากครับคุณแจ๊ค ถ้ายังรับ
ชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ